พระมหาสมปองไลฟ์และน้ำตานองหน้า

มีคนจ้องจะจับศึกจากความเป็นพระฮะ

กูทำอะไรวะ กูไป ขัดแข้งขัดขาใครอะอืม
ว่าทำให้คนมีความสุขอะกลัวโยมไม่มีที่นั่ง
หาโซฟาให้โยมนั่งวัดสวนแก้ว ช่วยวัดช่วยวา
ไม่กล้าไปซื้อห้างด้วย น้ำท่วมก็ช่วยอะ
ไม่ไปโอนเงินไป แล้วมันไร้นักหนา
ผมก็เป็นหนึ่งในกำลังของของพุทธศาสนาไม่ใช่หรือวะ
คุณให้ ผมเรียนผมก็เรียนผมยังไม่รู้อนาคตผมด้วยซ้ครับ
มาเรียนบาลีไปทำ ขออนุญาตใช้คำแรง
ผมก็เรียนผมก็ท่อง ให้ผมท่องอะไรแม่งผมก็ท่อง
ผมทำอะไรผมก็ทำไม่ผมพูดผมก็ไม่พูด
ให้ผมหยุดผมก็หยุดผมดื้อเหรอ แล้วผมทำขนาดเนี้ยครับ
แล้วคุณก็ยังแบบเอ๊ะจ้องจับศึกผมคืออะไรวะ
ผมไม่ใช่ลูกพวกคุณเหรอ ผมไม่ใช่คนที่พวกคุณปั้นมาเหรอ
คุณต้องการทำร้ายผมทำไมวะผมผมเคยคิดร้ายใครเหรอ
งานนี้เข้าใจว่าคารวาสไม่เกี่ยวเลย
ที่ท่านพูดมาทั้งหมดเนี่ยให้นึกถึงได้เลย
ต้องเป็นระดับพระแล้วล่ะเป็นระดับพระผู้ใหญ่
เพราะท่านเป็นระดับมหานะยังมีคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเนี่ย
จ้องจะจับผิดจ้องจะจับศึกดังนั้นเมื่อวานนี้
การไลฟ์สามรูปก็คือพระมหาสมปองพระมหาภัยวันและพระมหานพันธ์
ไลฟ์กับสามรูปถึงขั้นที่พระมหาสมปองใช้คำที่เราไม่เคยได้ยินบ่อยๆอะ
มึงกูอะไรเงี้ยรุนแรงร้อนแรงฮะแล้วมีช่วงหนึ่งเนี่ย
น้ำตาท่านก็นองหน้าออกมาเลยนะครับเพราะว่าไม่สบายใจกับหลายต่อหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และที่ที่ทำให้ท่านน้ำตาลนองหน้าเนี่ยไอ้ส่วนหนึ่งก็คืออัดอั้นตันใจ
แต่อีกส่วนหนึ่งคือโยมแม่โยมแม่ของพระมหาสมปอง
ท่านชอบดูทีวีท่านชอบดูข่าวฉันชอบดูทีวี
และข่าวนี้ก็ไปถึงหูโยมแม่ซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียง
ดังนั้นโยมแม่ของพระมหาสมปองเนี่ยก็ดูอาการจะไม่สู้ดีถ้าเป็นแบบนั้น
พระมหาสมปองก็เลยรู้สึกว่าอันนี้มันรุนแรงเกินไปแล้วนะครับ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานหลังจากเกิดเหตุการณ์น้ำตานองหน้าแล้ว
ชาวเน็ตออกแฮชแท็กออกมาเลยฮะเซฟพระมหาสมปองขึ้นเป็นเบอร์หนึ่ง
เทรนด์ทวิตเตอร์เลย save พระมหาสมปอง คือหลายคนแสดงความเห็นเพิ่มเติม
เฮ้ยทำไมอะพระดีจะไม่มีที่ยืนแล้วเหรอประเทศไทยกรุงเทพหรือประเทศไทยเนี่ย
หรือพระดีเราต้องปกป้องท่านสอนสนุกเฮ้ยจะศึกท่านได้ยังไงล่ะ
หรือบางท่านบอกเด็กรุ่นเด็กรุ่นก็อาจจะประมาณว่าเยาวรุ่นนะ อืม
เยาวรุ่นหันมาฟังพระก็เพราะมีพระดีๆแบบท่านนี้แหละ
ดังนั้นเลยผุดแฮชแท็ก save พระมหาสมปองออกมา หรือแม้กระทั่งคู่ซี้
พระมหาภัยวันท่านก็ออกมาให้กำลังใจมีรูปคู่เหรอ
คือท่านถ่ายรูปคู่กันหลายรูปแล้วรอบนี้รูปคู่ให้กำลังใจพระมหาสมปอง
โดยพระมหาภัยวันรูปอะไรนะฮะ mini heart โชว์ไอ้ไอ้ตัวนี้มัน
ขวางหูขวางตาไอ้ตัวที่มันเต้นเต้นเนี่ยเราเลยไม่เห็นนิ้วของพระมหาไพรวันเลยนะฮะ
นี่คืออีกรูปหนึ่งที่ออกมาให้กำลังใจพระมหาสมปองแต่ดาราดังตลกชื่อดัง
นุ้ยเชิญยิ้มพี่นุ้ยเชิญยิ้มก็ออกมาให้กำลังใจพระมหาสมปอง
เช่นเดียวกันนะครับแต่ที่ร้อนแรงที่สุดเฮ้ยทำไมร้อนแรงล่ะ
ให้กำลังใจทำไมร้อนแรงร้อนแรงเพราะว่าคนนี้โดยปกติถ้าเป็นลุงตู่นะ
ถ้าเป็นลุงตู่ไฟแลบแน่ เอ้ยทำอะไรผิดหูผิดตา ฟาดเลย
ลุงตู่มาไฟแลบแน่แม่ลีน่าจังแต่เมื่อวานนี้แม่ลีน่าอย่าหาว่าเทศ
อย่าหาว่าสอนเลยแม่ลีน่าบอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยที่สุภโชคพูด
อย่าไปให้ค่าไอ้พวกที่หิวแสงคือคนที่มาคอมเมนต์เนี่ย
พระมหาสมปองอย่าไปให้ค่าฟังจากแม่ลีน่า จัง แชร์ไปแชร์ไปมาสะดึกสะเดิน
ก็ให้กำลังใจนะคะ พระมหาสมปอง ไม่มีมารบารมีไม่เกิด
ก็กราบนมัสการพระมหาสมปองว่า อย่าไปให้ค่า พวกนั้นมันหิวแสง
พวกมันเห็นว่าท่านน่ะดัง มีประชาชนรักเยอะ มีประชาชนศรัทธาเยอะ
ก็ดูสิ แม่ปุ้ย ผู้จัดประกวดมิสยูนิเวิร์ส
ไทยแลนด์ ก็ยังเชิญ พระมหาสมปองพระมหาไพวัน มาเทศเลย
เพราะว่าคนดูเขาดูแล้วเขาสนุกเขามีความสุข
อย่าไปให้ค่าพวกเหลือบไหล ที่มันมาจ้องทำลาย
ถ้าเราวันๆเรามัวแต่ไป พะวง ไปแคร์กับไอ้พวกหิวแสง
เราก็จะอยู่อย่างไม่มีความสุขเหมือนกับที่ท่านกำลัง หลั่งน้ำตา
ถ้าท่านอยากจะอยู่ในวงการโซเชียลไลฟ์สดเพื่อเผยแพร่ เผยแผ่พระธรรม
บนความสนุกเพื่อให้ประชาชนมีความสุขและสนใจเข้ามา
รับรู้เยอะๆเพราะถ้าวิชาการเกินไปมันไม่มีคนดู
ท่านก็ต้องอดทน
เป็นรูปแบบ การให้ กำลังใจที่ผมไม่เคย เห็น แช่ไปแช่ไป มาสะดึดสะดืด

ร้อนแรง ตกลงให้กำลังใจนะฮะ นี่คือการให้กำลังใจ เออเออเออ
แต่เป็น signature ของแม่ลีน่าจัง เวลาจะด่าใครหรือให้กำลังใจอารมณ์จะคล้ายๆกัน ครับ

อย่าไปพวงอย่าไปกังวล

แล้วเมื่อวานนี้ที่เรามีภาพคู่กันเขาไม่ได้คุยกันนะฮะ
คือสามรูปเขาคุยกันแม่ลีน่ามาให้กำลังใจในภายหลัง

และต่อมาเนี่ยกำลังใจล้นหลามเหลือหลายจริง

ไม่ถึงร้องไห้กระซิกกระซิกออกมาไม่ใช่ขนาดนั้น
แค่น้ำตานองหน้านิดหน่อยเอาล่ะน้อยใจ

แล้วเลิกไหมจะศึกไหมจะศึกไหมไม่ศึกฮะ
เดินหน้าต่อไปไม่มีการศึกอย่างแน่นอน
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งที่สองรูปลงเรือ
ไปช่วยเหลือชาวบ้าน นี่ท่านทำทุกรูปแบบเลย อ่า

นี่วันก่อนนี่เองนี่ นี่ไม่กี่วันนี้เอง
ก็เนี่ยพระเป็นพระแล้วจะให้พระอยู่แต่ในวัด
แล้วไม่ต้องมาช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือประชาชนขนาดนั้นเลยเหรอ
สุดท้ายแล้วท่านก็ลงไปช่วยเหลือชาวบ้านด้วยนะครับ
และยืนยันว่าจะไม่ทิ้งลูกเพจและจะไม่ทิ้ง พุทธศาสนิกชน
ดังนั้นเอาล่ะจะจับศึกหรือไม่จับศึกมีความผิดค่อยศึก
แต่ถ้าไม่มีความผิดท่านจะอยู่ในพุทธศาสนาเผยแผ่
พุทธศาสนาต่อไปพระมหาสมปอง